ไปดูต่อที่พี่ปานธนพรกันหน่อยดีกว่าค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาไปร่วมงานงานหนึ่งมา

เพราะฉะนั้นพี่ปานก็เลยต้องกักตัวเองไป ยี่สิบแปด วันนะคะ
นี่แหละค่ะหลังจากกักตัวเองเสร็จเรียบร้อย
ตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วปลอดภัยไร้เชื้อนะคะ

บอกว่าช่วงเวลาเกือบเดือนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
เขาก็ได้เก็บกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้านอย่างมีความสุขเลย
แล้วเชื่อนะคะว่าการหยุดอยู่นิ่งอยู่กับตัวเอง
สมาธิแค่นี้ทำให้เรื่องที่เรากังวลมันเบาบางลง
พร้อมตั้งสติสู้โควิดต่อเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ได้เรียนรู้ตัวเองเยอะมาก
ได้เรียนรู้จิตวิญญาณสำหรับตัวเองกับบ้าน
ที่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะทำยังไงให้มันสัมพันธ์กัน

แต่ว่าเราก็ไม่ได้สวดไปว่าเพื่อที่จะไม่ให้เราติดเชื้อมันไม่ใช่
แต่ว่าเราก็เรียกว่าใช้เวลาอยู่กับใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเอง
ตอนนี้หนึ่งเดือนเต็มเนาะหนึ่งเดือนเต็มที่ไม่ไปไหนเลย
ส่วนงานบุญงานกุศลค่ะพี่ปานไม่เคยขาดเลยค่ะ
ว่างแบบนี้ก็รวมตัวกันกับเพื่อนแล้วก็คุณหมอที่สนิท

ตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดอีกด้วยล่ะค่ะ
ก็ขอเป็นกระบอกเล็กๆนะคะเท่าที่ทำได้
ก็ตอนนี้เนี่ยหาอุปกรณ์การแพทย์ได้ประมาณหนึ่งนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้เลยว่า ความยากลำบากจริงก็คือ
เราหาหน้ากากหาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
ซึ่งมันมันมีค่ายิ่งกว่าทองจริงมันหายากมากจริง
คงจะขออนุญาตเอาไปให้กับโรงพยาบาลทางไกลปืนเที่ยงก่อนนะคะ
ปันเชื่อว่าจริงดาราหลายท่าน
หรือว่าหน่วยงานหลายท่านเนี่ยตอนนี้พยายามที่จะช่วยเหลือ
ซึ่งคิดว่าคงกระจายไปได้ประมาณนึงแล้ว
สติเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มองไปทางไหน